เหตุเกิดจากคลิปที่ผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ

ซึ่งมีการติดป้ายขายเงาะไว้แบบนี้

โลละยี่สิบบาท

กลายเป็นครึ่งแต่ตัวเล็กนิดเดียว
พอโลละยี่สิบบาทตัวใหญ่อย่างที่ป้ายที่เห็นแบบนี้
คนดูไกลเขาก็นึกว่าโลละยี่สิบบาท

พอซื้อเสร็จก็จ่ายเงินไปยี่สิบบาท
ประมาณนี้นะและแม่ค้าก็จะบอกว่าอ้าว
จ่ายไม่ครบจริงโลละสี่สิบบาท

ไหนแม่ค้าก็เห็นว่าโลละยี่สิบไม่ใช่เหรอ
แต่ปรากฏถ้าดูป้ายดีนะมันมีคำว่าครึ่งด้วยนะครับ
เราเคยไปสัมภาษณ์ทางฝั่งของลูกชายแม่ค้าแล้ว
ลูกชายแม่ค้าก็บอกว่าเป็นเทคนิคการขาย

เขาก็เขียนตามปกติตัวใหญ่เท่ากันแล้วว่า
โลละ สี่สิบ บาทนะครับหรือครึ่งกิโลละ ยี่สิบ บาทนะครับ
แต่คราวนี้เราไปตามพูดคุยกับทางด้านผู้หญิง
ที่เขาถ่ายคลิปนี้ไว้ที่เขาไปโวยแม่ค้านะครับ
แล้วก็มีการแชร์คลิปในโลกโซเชียลนะครับ
โดยหญิงคนที่ต่อว่าแม่ค้าขอชี้แจงบ้างนะครับ

ตั้งใจจะไปที่ห้างสรรพสินค้า
แล้วก็มองเห็นป้ายเงาะโลละยี่สิบอยู่ไกล
ก็เลยโอ้ดีใจเห็นโลละยี่สิบเองถูกจัง

ก็เห็นหญิงสองคนยืนเถียงกับแม่ค้า
เรื่องลองกองสองกิโลจ่ายห้าสิบบาท
แต่แม่ค้าบอกว่าจริงแล้ว หนึ่งร้อย บาท
และพอหญิงคนนี้พอหญิงผู้หญิงคนที่เปิดเผยกับเราเนี่ยนะ
ไปเห็นป้ายราคาก็เลยรู้เลยล่ะว่านี่
เถียงกันแน่เกี่ยวกับเรื่องของป้ายราคา
ที่แม่ค้าเขียนไว้และทำให้คนซื้อเข้าใจผิด
เหมือนกับที่เธอเองก็เข้าใจผิดเหมือนกัน
และเธอเองก็อุตส่าห์จอดรถเพื่อจะลงมาซื้อ

ก็บอกกับลูกค้าสองคนนั้นไปบอกว่าถ้าไม่พอใจ
คิดว่าแม่ค้าหลอกลวงก็ไม่ต้องซื้อก็ได้
แต่ตัวเธอเองบอกว่าเธอไม่ได้ตั้งใจที่จะไป
ยุโยงลูกค้าคนอื่นไม่ให้มาซื้อของที่ร้านนี้
รับว่าตัวเธอเองเป็นคนพูดจาตรงเสียงดัง
อาจจะดูเหมือนว่าต่อว่ารุนแรงนะครับ
แต่ใจเธอนั้นเจตนาดีครับ
ไม่อยากให้หลายคนเสียความรู้สึกที่อุตส่าห์จอดรถ
เสียเวลามาแวะเพราะเห็นป้ายราคาแต่ไกล

แต่พอมาเห็นใกล้แล้วรู้เลยว่าหลอกฉันหรือเปล่านะครับ
อยากให้แม่ค้ามีความซื่อสัตว์ในการเขียนป้ายราคานะครับ

เขาบอกว่ามันเป็นกลยุทธ์ทางการตลาด
แต่พี่ว่าน่าจะเห็นใจคนบริโภคว่า
เรามองมาไกลแล้วมันอยู่ข้างถนนมันไม่ใช่อยู่ในตลาดนะคะ
เราก็จะเห็นได้ชัดแต่ว่าถ้าอยู่ข้างถนนนี่

คืออยากให้ตรงไปตรงมาถ้าเขาจะซื้อเขาก็ซื้อเองแหละค่ะ
คือถ้าคุณทำป้ายให้มันถูกต้องคุณก็ไม่ต้องมีกรณีว่าจะเกิดปัญหาโตเถียงกันก็จบไป
คือเขาพอใจซื้อเขาก็ซื้อไปอะไรอย่างนี้นะคะ
แค่อยากทำให้เขาทำป้ายมันถูกต้องนะในคลิปพี่ก็ต้องการแค่นั้น
ที่เขาเกิดเรื่องก่อนหน้านั้นก็ตอนนี้ก็เข้าใจใช่ไหมคนมาเพ่งเล็งว่าพี่น่ะไปรุมเขาสามคน
ซึ่งสองคนนั้นพี่ไม่รู้จักเลยผู้หญิงสองคนนั้นพี่ไม่รู้จักเลย
พี่ยอมรับว่าพี่เสียความรู้สึก อืมพี่คิดว่าเออเงาะมาจากสวนไหมไม่ใช่ว่าเห็นของถูกแล้วจะกระโดด
ตั้งใจไปซื้อถือเงินลงไปด้วย ถ้าไม่ตั้งใจจะถือเงินถือเงินไปทำไม เราถือเงินไปด้วยค่ะ เออเราจะซื้อร้อยหนึ่ง โดยเธอ

นะครับก็ตอนนี้ได้เจรจาตกลงกับทางแม่ค้าแล้วก็เรียบร้อยดีแล้วนะฮะ
ความกันไปแล้วเพราะว่าต่างฝ่ายก็ไม่อยากให้เป็นคดีความ
แต่ว่าที่เธอเองต้องออกมาพูดออกมาอธิบาย
เพราะว่าอยากจะอธิบายในส่วนของตัวเธอเท่านั้นว่าไม่ได้มีเจตนาที่ไม่ดี
ส่วนคลิปที่เผยแพร่นั้นนะครับก็เห็นว่าสามีเป็นคนถ่าย
แต่ไม่คิดว่าจะเอาไปโพสต์สามีเป็นคนโพสต์นะครับ
ด้วยความที่เป็นสามีชาวต่างชาติเขาก็คิดว่าเขามีสิทธิเสรีภาพ
ในการที่จะตรวจสอบเรื่องราวต่างในสังคม
พอตัวเธอรู้ก็บอกให้สามีลบโพสต์เพราะคิดว่าไม่เหมาะสม
ไม่มีเจตนาที่จะประจานแต่อย่างใดยืนยันแบบนี้นะครับ